คือหาต้นไม้
จะเป็นฐานจุดบั้งไฟของชาวบ้าน

หลังคาโบสถ์เก่า เนี่ย
น้ำก็จะประมาณเนี้ย อืม
ก็ยังคงไม่เจอ
ประมาณกี่เมตรครับเนี่ย ความลึกอะไร
ตรงนี้ยืนได้ครับ